สวัสดีค่ะ มาอัปเดตสถานการณ์โควิด สิบเก้า
ประจำวันพุธที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กับไทยรัฐออนไลน์
วันนี้มีผู้เสียชีวิตรวมทั่วโลกมากกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน ราย
โดยเฉพาะอิตาลีมีผู้เสียชีวิตมากถึง หกพันแปดร้อยยี่สิบ ราย เพียงวันเดียว
เสียชีวิตสูงถึง เจ็ดร้อยสี่สิบสาม ราย หรือตกนาทีละหนึ่งราย
ตัวเลขที่ว่านี้สร้างความวิตกให้กับหลายประเทศทั่วโลก
ต้องอยู่ภายใต้มาตรการล็อกดาวน์ห้ามออกนอกบ้านป้องกันการแพร่เชื้อ
แต่ก็ยังมีอีกหลายประเทศไม่ได้รับความร่วมมือเช่นที่อังกฤษ
ชาวเมืองยังคงใช้ชีวิตปกติแออัดในรถสาธารณะและไม่สวมหน้ากากอนามัย
ทั้งที่สถานการณ์การแพร่ระบาดที่แมดริดและลอนดอน
เร็วร้ายยิ่งกว่าลอมบาดีในอิตาลีมียอดเสียชีวิตพุ่งเป็นเท่าตัวในทุกๆสองวัน
โดยหน่วยงานด้านสาธารณสุขของอังกฤษได้ออกมาแสดงความเป็นห่วงว่า
หากยังเป็นเช่นนี้อยู่ต่อไปในอีกสี่วันข้างหน้าลอนดอนอาจจะขาดแคลนเตียง
ซึ่งเป็นที่น่าเศร้าว่าอาจจะต้องจำยอมปล่อยให้ผู้ป่วยที่อ่อนแอเสียชีวิตลง
เพื่อรักษาผู้ป่วยรายอื่นที่ยังคงมีความหวังกว่า
ส่วนสถานการณ์ในประเทศไทยตัวเลขผู้ป่วยยืนยันสะสมรวม เก้าร้อยสามสิบสี่ ราย
เพิ่มขึ้นจากเมื่อวาน หนึ่งร้อยเจ็ด ราย ในจำนวนนี้มีบุคลากรทางการแพทย์ สอง ราย
ส่งผลให้บุคลากรทางการแพทย์ต้องถูกพักงาน ยี่สิบห้า คน เพื่อรอกักตัวดูอาการ
ขอความร่วมมือประชาชนทุกคนนะครับหากป่วยมีไข้ มีอาการทางระบบทางเดินหายใจ
และขอให้ทุกคนคำนึงถึงความปลอดภัยของแพทย์ พยาบาล บุคลากรสาธารณสุขนะครับ
อันนี้ชัดเจนมีประวัติอีกรายหนึ่ง
วันนี้บุคลากรทางการแพทย์สองราย
มีประวัติว่าตรวจผู้ป่วย
เสร็จแล้วมาทราบทีหลังว่าสามีนะครับได้ไปสนามมวยมาก่อน

ก็เลยทำให้บุคลากรทางการแพทย์ท่านนั้น ต้องได้รับเชื้อ
บุคลากรทางการแพทย์ของเราไม่ได้ต้องการรังเกียจรังงอนอะไร
ต้องการที่จะปกป้องท่านและปกป้องตัวเอง
เพราะเขาจะต้องได้ตรวจคนไข้อีกวันหนึ่งอีกหลายร้อยคน
ก็ยังโชคดีว่าทั้งสองรายนี้ ตอนนี้อาการไม่ได้หนักอะไรนะครับ
ก็ยังสามารถที่ดูแลตัวเองได้
วัติเสี่ยงหากติดเชื้อจากการปกปิดข้อมูลของผู้ป่วยจะส่งผลกระทบต่อบริการขาดผู้รักษาพยาบาลผู้ป่วย
และจะเกิดผลกระทบต่อระบบสาธารณสุขเป็นอย่างมาก
ด้านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี
ประกาศใช้พรกรฉุกเฉินทั่วประเทศ
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มีนาคม ถึง สามสิบ เมษายน สอง
โดยห้ามกักตุลสินค้าห้ามเสนอข่าวบิดเบือน
ไม่ปิดร้านค้าที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต
และจะดำเนินคดีกับผู้ที่กักตุลสินค้าอย่างรวดเร็วและจริงจัง

ปฏิบัติตามสิ่งที่รัฐบาลร้องขออย่างเคร่งครัด
ผมจะเป็นผู้นำในภารกิจนี้
และรายงานตรงต่อประชาชนชาวไทยทุกคน
โดยจะประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินทั่วราชอาณาจักร
ผมขอให้ทุกคนเชื่อมั่นและร่วมมือกัน
ฝ่าฟันวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกัน
ประเทศไทยที่รักของเราทุกคน
จะต้องกลับมาแข็งแรงอีกครั้ง

สถานการณ์โควิด สิบเก้า ได้ที่ไทยรัฐทุกช่องทาง เว็บไซต์ไทยรัฐออนไลน์ เฟซบุ๊ก และ